ช่วงนี้อากาศก็หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องจริงนะคะ

นอนสบายเลยบางทีเปิดแอร์แอร์ร้อนกว่าอากาศข้างนอกอีก

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
อีสานตอนล่างตอนนี้ก็เริ่มมีฝนตกในหลายจุดแล้ว
ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันต้องระวังเพราะว่าจะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่ม
และที่สำคัญครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นที่สุด

เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรมาติดตามพร้อมกัน

คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่า

มีการเตือนมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่า

มีโอกาสที่จะเกิดฝนในระยะนี้นะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนดังกล่าวนั้นถ้าหากดูจากภาพถ่ายดาวเทียมณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก็พบว่ายังคงเคลื่อนที่ปกคลุมในบริเวณประเทศกัมพูชา
แล้วก็บริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนามอยู่นะครับ
แล้วก็จะมีอยู่บางส่วนตอนนี้ที่เคลื่อนที่เข้ามาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้ว
ทีนี้พื้นที่ไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสเจอฝนภายในหนึ่งชั่วโมงนี้

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกภายในหนึ่งชั่วโมง
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังหน่อยนะครับ

พื้นที่เหล่านี้ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัด
ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์
นครราชศรีมา สะแก้ว แล้วก็ปราจีนบุรีนะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า
ยังคงมีอีกหลายพื้นที่ละทีเดียวที่มีโอกาสที่จะต้องเจอกับกลุ่มฝนเหล่านี้นะครับ
เพราะว่ากลุ่มฝนดังกล่าวนั้นเกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
พัฒนาความแรงอย่างต่อเนื่องกลายเป็นกลุ่มฝนก้อนใหญ่เลยทีเดียว
เคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็เคลื่อนที่ต่อไปนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ก่อนที่จะลงสู่บริเวณทะเลอันดามันในที่สุด
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ครับพื้นที่ต่อไปที่จะได้เจอกลุ่มฝนก็คือ
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
แล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตด้วยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับนอกจากฝนที่ตกลงมาจะทำให้อากาศเย็นลงแล้ว
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงล่าสุดจากการตรวจสอบณขณะนี้เนี่ยนะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงนั้นได้หอบเอาความเย็นมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของสปลาว
แล้วก็บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จะแผ่แบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้
โดยพบว่าในช่วงศุกร์เสาร์นี้เนี่ยนะครับ
จะเป็นช่วงที่ มวลอากาศเย็นนั้นแผลลงมาแรงที่สุด
นั่นก็หมายความว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้
เราก็จะได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะหนาวเย็นกว่าช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
โดยอุณหภูมิภาพรวมจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
การว่าทั่วไทยเฉลี่ยแล้วจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยจุดแรกที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
แน่นอนครับปัจจัยสำคัญที่หอบเอาลมเย็นเหล่านี้มา
ก็คือมรสุมฤดูหนาวหรือว่ามรสุมตะวันออกเชียงเหนือ

อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังก็คือเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่ทำให้คลื่นในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนั้นอาจจะมีความรุนแรง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะครับ
โดยคลื่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบแปด
คลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ส่วนเรือเล็กนั้นควรที่จะงดออกจากฝั่ง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ
ดังนั้นใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนการใช้ชีวิตดีหน่อย
มาดูรายภาคกันบ้างนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าตอนนี้อากาศเย็นเลยทีเดียวนะครับ

เหนือครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณตามยอดดอยครับอากาศหนาวถึงหนาวจัด

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียต
อุณหภูมิยอดดอยอินทนนท์ยอดย่าเนี่ยนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
พื้นที่ภาคอีสานครับอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ

มีโอกาสเกิดฝนบางแห่งส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
อุณหภูมิยอดภูนั้นหนาวถึงหนาวจัด
อยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียตครับ
ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
นะครับจากการตรวจสอบก็พบว่า
ในบริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศา
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนลดลงมาจากช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ
เหลืออยู่เพียงแค่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันในวันนี้เนี่ยนะครับ
มีเมฆเป็นบางส่วนมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศา

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ

จะรับผลกระทบจากกลุ่มฝน
ที่ค่อยเคลื่อนตัวมาจากกัมพูชาเช่นเดียวกัน
วันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันนี้
พบว่าโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นั้นจะอยู่ในช่วงสายต่อเนื่องไปถึงช่วงเย็นนะครับ

ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมดังกล่าว
บริเวณดังกล่าวแล้วก็ใครที่จะเดินทางสัญจร
ในพื้นที่บริเวณภาคกลางตอนล่างนะครับ
ควรจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตด้วย

อาจจะเกิดน้ำท่วมขังเกิดขึ้น
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ